อีกเรื่องใหญ่ที่มีความเสียหายเกือบเป็นร้อยล้าน
แล้วก็ที่สำคัญนะน่าจะมีผู้บริโภค
ที่ไปซื้อไอ้คูปองอะไรต่างนานาในการกินแซลมอน
อีกเป็นแสนคน ใช่ดารุมะซูชิใช่ไหม

ก็คือกลุ่มที่เสียเงินเสียทองสองล้านกว่าบาท
เพื่อจะขอเปิดเฟรนชายกับดารุมะซูชินี้
คุณเอาจริงคือมันแบ่งเป็นกลุ่มที่แบบซื้อเฟรนชายหนึ่งกลุ่มนะ
แล้วกลุ่มที่ไปซื้อคูปองเพื่อเอามาขายต่อกลุ่มหนึ่ง

สามกลุ่ม เออนะคุณผู้ชมฮะเรื่องนี้นะฮะมีการเปิดเผยออกมาแล้วนะฮะ ใช่
ว่าเจ้าของหนึ่งเดียวที่ทั้งกลุ่มการบริหาร
กุมบังเหียนรวมถึงกุมเรื่องของเงินทองทั้งหมด
ก็คือนายเมธาชลิงสุกเป็นเจ้าของแบรนด์ดารุมะนะครับ
เจ้าของแบรนด์รายนี้นะฮะมีคนคาดการณ์ว่าหนีไปต่างประเทศแล้วนะครับ
เพราะว่าการเปิดเผยว่าเจ้าของแบรนด์คนนี้ก็คือนายเมธาชลิงสุขนี่หรือว่าบอล
มีการเปิดเผยมาจากทางพนักงานดารุมะคนหนึ่ง
ซึ่งเป็นคนจัดการประสานงานติดต่อการสั่งสินค้ากับซัพพลายเออร์

บอกว่าเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายนนะจริงยังสามารถติดต่อนายเมธา

แล้วก็ซัพพลายเออร์ก็ยังมาส่งของตามปกติที่ร้าน
กระทั่งนี่แหละครับสิบเจ็ดมิถุนายนช่วงเวลาตีหนึ่งสิบสามนาที
ปรากฏว่านายเมธาหรือว่านายบอลออกจากกลุ่มแชทไลน์ทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับดาบรุมะ
พนักงานในกลุ่มผู้จัดการยังสงสัย
เอ้าผู้บริหารหนึ่งเดียวคนนี้ของเราเนี่ยหายไปไหนโทรไปก็ไม่ติดนะฮะ
กระทั่งคุณแพนเช็คไปยังสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองได้ข้อมูลว่า
นายเมธาบินออกนอกประเทศไปประเทศดูไบตั้งแต่คืนวันที่ สิบหก มิถุนายน
ช่วงประมาณสักห้าทุ่มสิบนาทีแล้วนะครับ
ทีมข่าวตรวจสอบเชิงลึกข้อมูลในจุดนี้นะทราบว่านายเมธาเดินทางจากสนามบินสุวรรณภูมิ
ออกนอกประเทศวันที่ สิบหก มิถุนายน ด้วยสายการบินอาหรับเอมิเรตนะฮะ
ถ้าไปถึงดูไบก็คือประมาณตีห้าสามสิบนาทีของวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน

จากนั้นนายเมธาได้ต่อเครื่องจากดูไบไปสหรัฐอเมริกาคุณ
ช่วงเวลาประมาณเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที
ใช้เวลาเดินทางจากดูไบไปสหรัฐอเมริกา สี่ ชั่วโมง สิบห้า นาที
การเดินทางออกนอกประเทศครั้งนี้นายเมธาไปพร้อมกับเพื่อนชายคนสนิท
และตอนนี้นายเมธาเจ้าของดารุมะยังคงที่ยังคงอยู่ที่สหรัฐอเมริกา
ตอนนี้ต้องดูนะคุณนะเรื่องของการที่จะจับกลุ่ม
ที่จะควบคุมตัวนำมาดำเนินคดีนะครับ
ล่าสุดนี้พลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเปิดเผยว่า
หลังจากสอบปากคำผู้เสียหายจากร้านดารุมะซูชิ
คาดว่ามีผู้เสียหายอาจจะหลักหมื่นหลักแสนนะคุณนะ
ขอให้ประชาชนเข้าแจ้งความเอาไว้ที่
บกปคบคุ้มครองผู้บริโภคในส่วนของตำรวจเนี่ยนะ
เขาจะมารวบรวมข้อมูลไว้ที่บกปคบแล้วนะคุณ
ให้บกปคบทำคดีนี้แล้วนะ
เขาบอกพฤติกรรมทั้งหมดของนายเมธา
เชื่อว่ามีเจตนาหลอกลวงตั้งใจช่อโกง
ขณะนี้สามารถอายัดเงินได้เพียงไม่กี่แสนบาท
แต่ความเสียหายนั้นหลักร้อยล้านบาท
เขาบอกว่าอะไรนะนายเมธาเนี่ยก็ไม่ใช่ธรรมดานะ
หมายถึงว่าประวัติหมายถึงว่าโปรไฟล์
ของนายเมธาเป็นนักเรียนนอกเป็นอะไรอย่างนี้
อยากเปิดธุรกิจก็เริ่มต้นในการเปิดธุรกิจ
กระทั่งธุรกิจมันได้ดิบได้ดีมาเรื่อย
แต่อาจจะมาเจ๊งในช่วงระยะนี้แหละ